เห็นคุณผู้ชมถามหามานานมาก

แล้วผมไปมาร้านล่าสุดกับร้านนี้ติ๊กโภชนา
อยู่ที่จังหวัดนครปฐม

ของกินของอร่อยเยอะแยะมากมาย

แต่ที่ไปร้านนี้มันมีทีเด็ดอยู่ที่ห้อยจอ
ห้อยจอปูห้อยจอปู จอปู

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามเลยในช่วงของ

สนับสนุนโดยเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐม
เพราะว่ามีคุณผู้ชมส่งเบาะแสสำคัญมา
ว่ามีร้านอาหารอร่อยเด็ดระดับตำนาน

สิบปีเดี๋ยวจะไปลองชิมกันในช่วงของตลอดกิน
แต่ก่อนอื่นมานครปฐมทั้งทีเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ชั่วโมงนี้วินาทีนี้ต้องวัดนี้เลย วัดสว่างอารมณ์ ไปกันเลยครับ
มาถึงวัดสว่างอารมณ์ก่อนอื่นก็ต้องจุดทูบจุดเทียนบูชาพระพุทธรูปบนสาราการประเรียนก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปสักการะพระบรมศาลีริกฐาตุโดยเดินวนขวาสามรอบ
เมื่อเสร็จพิธีก็ต้องเข้าไปกราบขอพรเจ้าพ่อยี่กอหงที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยล่ะครับ
และจุดสุดท้ายที่ต้องมาให้ได้นั่นก็คือมากราบขอโชคขอลาบจากรูปปั้นตาทองงิ้วราย
เจอแล้ว หยิบมาก่อน อยากรู้อะดิ อยากรู้อะดิ เลขอะไรอะคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังยังไงซ้ำเป็นความเชื่อ สิ่งสำคัญวันนี้คือตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอร่อยกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่ารอช้าผมว่าไปกันเลย
ว่าครับ เห็นร้านใหม่ๆแบบนี้แต่ที่นี่แหละครับคือแหล่งรวบรวมความอร่อยมา
มากกว่าห้าสิบปีการันตีจากลูกค้าทั้งรุ่นเก่าและรุ่นเก่า
ที่ตบเท้ากันเข้ามากินอย่างไม่ขาดสายแต่ละเมนูอาจจะดูธรรมดาธรรมดา

นี่เลยสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าแต่ก่อนพ่อไม่ได้มีร้านอาหารนะ
ขายอยู่เนี่ยบนโบกี้รถไฟ

เขาก็ขายอยู่บนโบกี้รถไฟใช่ไหมคะ

เขาก็เหมือนกับอยากจะปักหลักอยู่กับที่

ครับ เมื่อก่อนอยู่นครชัยศรีมันเป็นพื้นที่ห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้มาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย
พอขายอยู่ตัวก็ย้ายมา
พื้นที่มันกว้างกว่า ใช่มีที่จอดรถสะดวก
ที่สำคัญลูกค้าที่เป็นแฟนคลับของเรา

เห็นบอกว่าคนในครัวเนี่ยไม่ให้ใช้คนอื่นเลย

เดี๋ยวทำอาหารออกมารสชาติไม่ถูกใจ

เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วจานไหนก่อนดี

เพราะว่าดูจากรูปลักษณ์แล้วมันไม่ค่อยเหมือนกันที่อื่น

แล้วเขาก็ผูกเชือกแล้วเขาก็หั่นแล้วก็

ใช่แต่หอยจ้อนแม่เขาเป็นคนคิดสูตรเองค่ะ

นึ่งนึ่งเสร็จเขาก็มาหั่นเป็นบางแล้วก็ทอด
ดูสีสันน่ารับประทานขนาดไหนพอทอดออกมาแล้ว
หอยจ้อปูของที่นี่ถือว่าอร่อยมากเลยนะครับ
คือเนื้อปูเนี่ยมันสดเพราะเวลาเคี้ยวไป

รสชาติยอดเยี่ยมถือว่าเป็นออเดิฟชั้นดี

ปลาช่อนแช่น้ำปลาทอด มันเค็มไหมอะ ค่ะ
มีรสชาติเค็มนิดนึงกำลังดีอะค่ะ
ทานคู่กับพริกน้ำปลา ใช่ อ๋อเหรอ
ไซส์ที่เราเลือกมาก็ ไซส์ประมาณโลโลโลสองอะค่ะ
ตัวหนึ่งแล้วก็เลาะกระดูกเลาะหัวออกหมดเลย

กัดเข้าไปคำแรกมันยุ่ยมันกรอบแบบคุกกี้
ใช่ คือมันฟวบฟวบตัวน้ำราดตัวเนี้ยไม่เค็มเลย
มันเพิ่มความหอมต่างหากเฮ้ยเป็นรสชาติที่ครบรสมากนะ
ลองทานดูรับรองจะติดใจครับค่ะ

เป็นลูกชิ้นปลาฉลาดผัดเครื่องแกงค่ะ

ปลาฉลาดเนี่ยมันจะเป็นปลาน้ำจืด
พันธุ์มันจะเป็นคล้ายพันธุ์เดียวกับปลากราย

ไม่เกี่ยวกับปลาที่เรียนมาสูง
หรือว่าจบปริญญาตรีปริญญาโท
โอ้ปลาฉลาด

โอ้โห
เมนูนี้ผมไม่ได้โม้จริงแต่มันอร่อยมาก

แล้วพอมาผัดกับตัวพริกแกงเนี่ยนะ
โอ้โหมันเป็นคำที่ครบทุกรสชาติจริงครับ

ใส่น้ำพริกเผาที่ทำเองเหมือนกันนะคะ

มันคือต้มยำกุ้งน้ำพริกเผา

แล้วเป็นน้ำพริกเผาที่ทางร้านทำเอง
ต้มยำนี่รสชาติถึงเครื่องถึงรสจริง
เผ็ดนะเผ็ดแน่แต่ว่าไม่ได้เผ็ดเวอร์จนเกินไป
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือความเปรี้ยว
มันเปรี้ยวสดจากมะนาวสดที่เขาบีบลงไปจริงครับ

เชื่อว่าคุณผู้ชมดูเราแล้วน้ำลายสอ

การจะเดินทางมาทานอาหารที่ร้านติ๊กโภชนาเนี่ย

ก็วิ่งมาทางถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะคะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าพุทธมณฑลสายห้า
แล้วขวาสังเกตขวามือมันจะมีป้ายเขียนว่าทางเข้าตลาดน้ำดอนหวาย
ก็เลี้ยวขวาเข้ามา สองร้อย เมตรร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ

เรามีผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีมอบให้กับพี่เอ๋ในวันนี้ครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก วันนี้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งอาหารจริงครับ
เพราะเมืองนครปฐมแห่งนี้ยังมีของดีอีกมากมาย
รอให้คุณผู้ชมไปสัมผัสด้วยตัวเอง
ครั้งหน้าผมและรถคู่ใจจะพาคุณผู้ชมบุกไปชิมอาหารของอร่อยที่ไหน
ติดตามกันให้ได้ในช่วงตลอดกิน